ว่า อ่า ยังงงๆ เลยครับ มึนๆอยู่ปกติ
เป็นคนชอบเล่นอะไรอย่างนี้ป่ะหรือว่าอะไร

กันมาก็ จริงๆก็
ชอบอยู่ครับ ครับคิดว่าเราจะสไตล์หรือว่าเรา เอาแค่ไม่ต้องถึงขั้นสไตล์ก็ได้ครับเอาแค่ไม่ให้อายก็ เออ

ครับคิดว่าอาจจะมีบ้างครับพูดเผื่อไว้ก่อนเลยแล้วกัน
เผื่อมันแย่เราจะได้ไม่ต้องเสียใจกัน
ชวนคนมาเล่นบัวหน่อยเนาะช่วงปีใหม่เผื่อไม่ได้ไปไหน

แบบว่ากิจกรรมที่อาจจะเล่นกันได้แบบเป็นครอบครัวก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้
ก็คิดว่าหลังจากนี้
ก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้งาน

ที่เหมาะสมได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

อืม พอเราเราทำการบ้านหนักขนาดไหนที่แบบว่าส่งให้บอสเป็น The Winner อะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็จริงๆมันก็เป็นการทำงานทั้งทีม
ก็คือ ตัวผมเองตัวบอสเองที่ที่ วันสุดท้ายที่แบบเราเห็นคนแบบลงรูป
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรา
แต่ว่าจริงแล้วก่อนจะมาถึงจุดนี้มันมี
ทีมเอ่อน้องทั้งสี่คนอย่างเงี้ยครับ
คือทุกคนทำงานด้วยกันเป็นครอบครัว
อยากให้ออกมาดีที่สุดมีความสุขที่สุดอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็เหนื่อยเหนื่อยช่วงแรกแต่ว่า

บ้างครับมีบ้างแต่ไม่ผมไม่ถึงขั้นว่าท้อนะ
แต่ว่าผมก็จะรู้สึกว่าแบบเราต้องทำให้มันดี
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเรา มันก็เป็นอนาคตของ น้องๆด้วย
แล้วก็เป็น สิ่งที่ ผมผมรู้ว่าผมมีอะไรต้องพิสูจน์อีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นก็เราเราไม่อยากยอมแพ้ง่ายๆ
แล้วก็ท้ายที่สุดไม่ได้คิดว่าจะชนะอะไรขนาดนั้น
แต่ว่า เราก็แค่ทำให้มันเต็มที่แต่ท้ายสุดพอมันชนะ
เราก็ดีใจแล้วก็ยินดีกับกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น คิดว่าเรา
เท่านั้นเองแต่ว่าพอถึงเวลาเนี้ยมันเหมือน
เราต้องต้องถ่ายทอดอะสิ่งที่เราทำได้มันไม่ได้
มาถึงจุดนี้แต่ว่า อย่างน้องๆเอง
มันก็ได้กลับมาทบทวนตัวเองว่าแบบเรามีอะไรบ้างอยู่ในหัว
การที่จะ พูดให้คนอื่นเข้าใจ
มันเป็นอีก skill หนึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมว่าผม
ประสบการณ์ในการทำงานวงการบันเทิงมันมีผลต่อการเป็น mentor ไหมเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าเออเก้าก็เป็น mentor ที่อายุน้อยที่ได้เป็น winner ได้ชนะอะไรอย่างเงี้ย ครับขอบคุณครับก็ ผมว่ามันก็เอ่อมีผลแหละครับ ก็
เรื่องของการที่เราเคยผ่านหลายจุดมา

เราต้องเปิดใจเพราะว่า
คนแต่ละคนเราจะสอนเขา

คนแต่คนมีพื้นฐานมาก็ไม่เหมือนกัน

ต้องรู้ว่า

อร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเขาได้เงี้ยเราก็ต้องรู้จัก
ตัวผมเองไม่ไม่ค่อยโดนอะไรมาก

ว่าโอเครายการเขา ต้องมีการตัด

เวลางานที่มันออกมาแล้วความหมายมันผิดอะไรเงี้ยก้าวต้องเคลียร์กับทีมงานหรือว่าทางอะไร ก็มี
เราก็คุยกันหลังบ้าน พี่ขออนุญาตย้อนถามถึงเรื่องที่ว่าหลายๆคนมองว่าเราก้าวร้าว ที่อารยาด่าเป็นแบบแฮชแท็กให้เราเลยว่าก้าวก้าวร้าว ใน รายการอะไรอย่างเงี้ย เอออันนี้รู้สึกยังไงบ้าง ครับ ถึงขั้น แซว ครับใช่

ก็คือทุกอย่างถ้าถ้าเราสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามหวั่นไหว
กับคำที่เราพูดไปได้อะไรเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการการบลัฟ
มันเหมือนมันไม่ต่างอะไรจาก เล่นฟุตบอลหรือว่าเล่นกีฬาประเภทอื่น
อะไรเงี้ยครับผมว่า The Face ก็คือกีฬาประเภทหนึ่งสมมติว่าเราทำให้ฝั่งตรงข้ามใจฝ่อได้
แต่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันกับ

ทุกคนพอ เสร็จงาน

ถามมานานแล้วนะครับ เออคนอาจจะมองว่าเราอาจจะมีปัญหากับพี่เต้ ไม่มีครับ
นี่คือสิ่งที่ผมถูกbrief มาตั้งแต่วันแรกที่ผมรับ คือ
เพราะฉะนั้นก็มันเป็นรายการแสดง
ไม่ใช่เรื่อง ผมว่ามัน
ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงมันเป็นเรื่องแบบ คุยกันทั้งคู่ ติดใจไหมครับการเป็น mentor ถ้าเกิดเขาท้าทายมาอีกจะเป็นไหม
ติดใจหรือเข็ด ติดใจหรือว่าเข็ดเข็ดกับ อ๋อ จะว่าเข็ด
กับเรื่องนั้นมากเท่าไหร่ แสดงว่าถ้ามีซีซั่นหน้านี่อาจจะ เก้าอาจจะ ได้เห็น อืมจ
จริงแล้ว ผมพูดตลอดว่าผมมารายการนี้ผมมาเพื่อแบบ มาเพื่อเป็นตำนาน
เออ เออ เก้าอาจจะมีแค่ทริปเดียวนะ ผมก็ไม่ทราบว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ว่า ผมคิดว่าตอนนี้ผม ขอดูเชิงไปก่อนแล้วกัน
ก็นิดนึงนะเรื่อง ออกมากับวีอะไรเงี้ย ตามอักษรย่อ ตามอักษรย่อตอนนี้มันมี มันมีอักษรย่อว่าว่าเป็นเรากับกับวีมีคนมาทายว่าเป็นเรา กับวีว่าแบบ ว่าเหมือนกำลังคบกันอะไรประมาณเนี้ย อืม ครับ ครับ อะไรนะฮะ ครับหมายถึงเรื่อง ครับอ๋อ อืม

อันนี้คือคือผมไม่ทราบว่าอักษรย่อหรืออะไรอย่างนี้

แต่ถ้าจะถามถามผมในเรื่องส่วนตัวผมดีกว่า
ไม่เพราะผมไม่ได้ ไม่ได้ไปอ่านอะไรพูดอย่างนั้น

สนิทสนมกันไหม

ตั้งใจกันตอนไหน ไปร่วมงานอะไรกัน จาก หรือว่า ก็จริงๆรู้จักกันก็

หลงรักในเอ้ยไม่ใช่ มัน รู้สึก รู้สึกถูกชะตาถูกใจเขาตรงไหนครับ
ก็ อธิบายยาก ก็เอาเป็นว่า
ได้คุยกับคุณบ้างกับคุณเก้าเพราะ ว่าพอมันมี ข่าวมาอะไรอย่างเงี้ย ได้คุย คุยกันตลอดก็ก็
จริงเราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ
ก็ให้มันเป็นแบบที่ ที่มันเป็นอยู่แค่นั้นเอง ตรง นี้บอกให้ ให้พูด อันนี้คือเหมือนเราจีบเขาอยู่หรือว่าเขาจีบ
ก็ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องแบบ

รายละเอียดอะไรเงี้ยครับ

ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดี
ก็ไม่ถึงขนาดว่าไม่อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ

แค่แค่มัน มันก็เป็นสิ่งที่ สิ่งที่ดีแล้วครับ
ให้ให้สถานะกันไหมคะหรือว่าแบบเราเอาไว้ก่อน หรือว่ายังยังไม่
หรือว่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยเออนิดนึง
พี่พี่ถามตรงๆเลยมันมีคนบอกว่า

ก็จริงๆก็

อายุอายุฮะอายุห่างกัน

ปี สามแปดครับ เออ

พี่เวีย
เขาเขาเขาเป็นคนมีเสน่ห์หรือว่าไงเราชอบ
ในความเป็นศิลปินความเป็นอะไรเงี้ย ก็
คุยกันแล้วก็รู้สึกดี

ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ